พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่พาไปดูอาณาจักรเต่ากันหน่อย
เพราะว่าที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะกำลังจะมีการจัดงานวันเต่าโลก
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ
จะมีการรวบรวมเต่าพันธุ์ที่หายากกว่า สามสิบ สายพันธุ์ สามร้อย ตัว
เพื่อกระตุ้นให้คนนั้นมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์เต่านั่นเองค่ะ
นายนิพนธ์วิชัยรัฐผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่
เข้าตรวจสอบบริเวณส่วนจัดแสดงมินิซู
เพื่อจัดเตรียมพื้นที่จัดกิจกรรมวันเต่าโลก ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
สวนสัตว์เชียงใหม่จะมีกิจกรรมพบอาณาจักรเต่า
จัดแสดงเต่ากว่า สามสิบ สายพันธุ์ กว่า สามร้อย ตัว
มีเต่าที่ใกล้ศูนย์พันธุ์หลายชนิดเลยค่ะเช่น
เต่าดาวประเมียม่าและเต่าราเดียต้าหรือเต่ารัศมีดารา
ประเทศดามากัสกาฟังชื่อไม่คุ้นเพราะว่าเขาเป็นสายพันธุ์หายากนะคะ
ซึ่งอยู่ในบัญชีไซเตสอันดับหนึ่งหรืออนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้ศูนย์พันธุ์นั่นเอง
โอ้โหแล้วก็รูปร่างเขาจะแปลกคุณผู้ชมดูสิ
น่าสนใจนะคะ ไม่คุ้นตาเลยแล้วลวดลายเขาสวยนะ เต่าที่เราไม่ค่อยได้เห็น

ใช่เต่าไทยก็มี เต่าไทยที่หาดูได้ยากใกล้สูญพันธุ์ก็มีนะคะ อืม
เต่าเดือยเต่าปูลูเป็นเต่าชนิดเดียวที่ปีนต้นไม้ได้คุณผู้ชมต้องไปดู

นอกจากนี้ยังมีเต่าอัลดาบราที่มีอายุ สองร้อยห้าสิบสาม ปี
เป็นเต่าที่อายุมากที่สุดและยังมีชีวิตอยู่โอ้โห

ต้องเป็นคุณปู่ทวดทวดทวดเต่า
โห แล้วปีนี้เนี่ยสวนสัตว์เชียงใหม่นำเต่าน้ำจืดน้ำกร่อย
เลี้ยงเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้มาจัดแสดงให้ได้ชมกันด้วยนะคะ
เพื่อให้เกิดจิตสำนึกรักเต่านอกจากจะเอามาเลี้ยง
หรือบ้างก็เอามากินแต่ไม่อยากแนะนำเลย
เขามีความเชื่อบางคนบอกกินเต่าแล้วจะอายุยืนเหมือนเต่าเพราะเต่าอายุยืน
ไม่นะคะเขาอายุยืนเพราะเขามีชีวิตค่ะ
เต่าเนี่ยจะบ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ของป่านั้นๆอีกด้วยค่ะ